ต่อกันที่หนุ่มหล่ออย่างสนยุคกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่ติดตามไอจีของสนยุคนี้นะบอกเลยว่าไฟลุกท่วมไอจีเลยเชอรี่
ว่าครั้งหนึ่งฉันเจอตัวจริงที่ ฉันกลับบ้านไม่ถูกเลยเพราะที่ฉันหลง เป็นไงหล่อไหม สุดปังไหมสุดปังไหม โอ้ยหลงเขาใช่ไหมคะไม่ใช่หลงทาง
คือเรียกว่าทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่รวมไปถึงสามสาวอย่างเราเนี่ยค่ะ
ตื่นตาตื่นใจอยู่บ่อยเลยนะสำหรับหนุ่มสนยุทธ์นะ
ที่เขาขยันถอดเสื้อโชว์กล้ามล่ำแหมก็คุณมันหุ่นดีอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ
มันก็ต้องมีโชว์กันบ้างงานนี้ค่ะเราเจอนุ่มสนทั้งทีก็เลยคว้าตัวมาเมาส์มอยกันสักนิดนึง
ถามถึงเรื่องฟิตหุ่นโชว์กล้ามกันหน่อยคือเจ้าตัวบอกว่ามันมีเวลาว่างอะเนาะ
ก็เลยหันมาดูแลตัวเองแล้วก็ปั้นซิกแพคกันสักนิดนึงนี่ดิฉันว่าไม่นิดนะมาแบบชัดเจนเลยนะ

นอกจากจะเป็นอาหารตาแล้วต้องบอกว่านี่คือความชอบของเขาเลยนะกับการออกกำลังกาย
คือเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่เขาชื่นชอบถึงขั้นไหนรู้ไหม
ถึงขั้นที่อยากจะเปิดคอร์สแนะนำการดูแลรูปร่างกันเลยทีเดียว

เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มสนกันหน่อยค่ะ
ผม นั่งเรือผมก็ถอดเสื้อ

เราเล่นถูกวิธีเรากินถูกวิธี
มันก็มันก็หุ่นดีได้โดยที่แบบไม่ได้ใช้ความพยายามเยอะขนาดนั้นนะครับ

เห็นเป็นอย่างไข่อย่างเนื้ออย่างผลไม้
คิดอยู่ว่าจะทำคอร์ส ลดไขมันอะไรอย่างนี้
คือแบบเราก็สอนในสิ่งที่เรารู้

กมุ่นกับการออกกำลังกายมันมีคนแบบนี้อยู่นะ
เหมือนเราหมกมุ่นกับเรื่องกิน ใช่

ทั้งเรื่องกินทั้งเรื่องซิกแพคนะคะ